คุณผู้ชมคะมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อนะคะ
เพราะว่าติดใจการเสียชีวิตของสามีของเธอที่ผูกคอตายในบ้าน
แต่ปรากฏว่ามีพิรุธหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นรอยช้ำตามร่างกาย
รวมทั้งบาดแผลที่อวัยวะเพศด้วยเธอก็เลยเชื่อค่ะว่านี่เป็นฝีมือของกลุ่มเงินกู้นอกระบบนะคะ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณวีรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
นายยอดชายแสนสงวัย สี่สิบหก ปี ถูกพบเป็นศพผูกคอเสียชีวิตในห้องนอน
เมื่อช่วงค่ำวันที่ ห้า กรกฎาคม
สภาพศพมีเลือดไหลอาบช่วงล่างสร้างความสงสัยให้กับผู้พบเห็น
โดยเฉพาะนายสุริยาสุยกระเดืองญาติของนายยอดชาย
ที่เป็นอาสาสมัครในการเก็บศพในอำเภอหนองเรือ
ยืนยันว่าศพของนายยอดชายต่างจากศพอื่นที่เขาเคยพบ
เช่นสภาพการเอียงคอของศพอยู่ในทิศทางเดียวกับปมเชือก
ซึ่งตามปกติจะอยู่คนละฝั่งกับปมเชือก
อกจากนี้ยังมีถังสีและเก้าอี้ไม้ขนาดเล็ก
หล่นคนละทิศทางอยู่ในห้องนอนทั้งที่ควรหล่นในทิศทางเดียวกัน
เพียงเท่านั้นยังพบรอยช้ำตามร่างกาย
อย่างสะโพกทั้งสองข้างรอบเอวรวมทั้งต้นขา
มีรอยเขียวช้ำไปทั่วโดยเฉพาะที่อวัยวะเพศ
มีรอยถูกของมีคมกรีด
ผมเชือกเชือกอยู่ฝั่งนี้คอคนเราต้องไปฝั่งนี้
แต่นี่เชือกกับคออยู่ทางเดียวกัน
มันจะต้องเสียชีวิตก่อนแล้วค่อยไปผูก เห็นไหม
ถ้าว่าผูกตัวเองเนี่ยลงจากเก้าอี้ปุ๊บ
หรือว่าสิ่งของที่มันเอายืนขึ้นไปเนี่ยถ้าหลุดออกปุ๊บ
มันจะต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่นี้
และสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าถังกับเก้าอี้ที่เขาไปลองด้วยกัน
รองพื้นขึ้นไปอะ มันขึ้นไม่ได้คนเดียวมันขึ้นไม่ได้
ขาก้าวขึ้นไปมันก็ลื่นถลายแล้วมันจะต้องหลุดออกจากกัน
นางยุพินพรมกันภรรยาของผู้เสียชีวิต
ไม่เชื่อว่าสามีของเธอตัดสินใจผูกคอตาย
เพราะไม่มีสิ่งบอกเหตุมาก่อนและการพูดจายังเป็นปกติ
โดยเธอเชื่อว่าสามีของเธอถูกฆาตกรรมลักษณะฆ่าล้างหนี้
หลังจากในเดือนเมษายนเธอได้กู้เงินจากนายทุนเงินกู้นอกระบบ
จำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนำมาประกันตัวลูกชาย
จากคดียาเสพติดโดยตกลงจ่ายดอกเบี้ยวันละห้าร้อยบาท
ต่อมาเธอยังกู้ให้เพื่อนอีกสองคนรวมเป็นเงินกว่า เจ็ดหมื่น บาท
จากเจ้าหนี้อีกห้ารายและจากนั้นไม่นานเพื่อนของเธอทั้งสองคน
หายไปจากหมู่บ้านเธอต้องเป็นฝ่ายรับภาระหนี้สินไว้เอง
รวมเป็นเงินต้นทั้งหมด แปดหมื่น บาท ดอกเบี้ยวันละ สี่พัน บาท
ก่อนวันที่สามีจะเสียชีวิตเธอเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาล
โดยหวังจะไปยืมเงินจากน้องสาวมาปิดหนี้
แต่วันเกิดเหตุเธอติดต่อสามีไม่ได้
จึงให้ลูกชายมาดูจนรู้ข่าวร้าย
อกจากนี้หลังสามีของเธอเสียชีวิตกลุ่มเจ้าหนี้ก็หายไป
บ้านใกล้ก็มีคนเห็นอยู่ว่ามีรถมาจอด
วันนั้นก็มีรถมาหลายคันเหมือนกัน สามสี่คันเหมือนกัน
ที่ที่ไปที่บ้าน ที่ไปจอดที่บ้าน
แล้วเขาได้ยินเสียงคุณพ่อไหมได้ยินไหม ไม่
ไม่ ไม่ได้ยินเสียง
อ๋อเขาก็คิดว่าเออรถมาก็สงสัยจะอะไร
ตัวแม่จะอยู่ยังไงเขาก็ไม่ได้สนใจกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่
แต่ก็มันไม่มีเหตุจูงใจอะไรที่จะต้องผูกคอตาย
ฆ่าตัวตายใช่ไหมเพราะว่าแกรักครอบครัว

ขณะที่ตำรวจสพนเรือยังคงเดินหน้า
หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมรวมทั้งรอผลการชันสูตร
ที่จะทราบผลภายใน สองถึงสาม วันนี้
ขณะเดียวกันหากพบแก๊งทวงหนี้นอกระบบในพื้นที่
จะมีการเรียกมาสอบปากคำ
หากมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้
จะแจ้งข้อหารวมถึงดำเนินคดี
เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วย
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน